ดูผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะที่บุรีรัมย์หนุ่มคนหนึ่งค่ะ
ก็มีลูกมีเมียลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะ
เมียตกงานขายของไม่ได้เพราะว่าเป็นแม่ค้าตลาดนัดถูกสั่งปิด
ตัวเองก็ทำงานคนเดียวเป็นนุ่มก่อสร้าง
ลงทะเบียนรับห้าพันปรากฏว่าห้าพันก็ไม่ได้
หาทางออกไม่เจอค่ะทำไงอะไปยืนกลางถนนกะ
ให้รถชนตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะคะ
สุดท้ายทหารที่ตั้งด่านบริเวณนั้นผ่านไปเจอไปเรียกกลับมานั่งข้างทาง
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตราย นั่งปลอบใจกันสักพักสองพักค่ะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุแบบนี้นั่นไงนั่นไงชื่อว่าในหลิวนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปี
จุดนี้ที่เขาไปยืนอยู่เนี่ยก็คือบนถนนสายบุรีรำประโคนชัย
ช่วงบริเวณหน้าสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนของบุรีรำค่ะ
จากการสอบถามในหลิวในหลิวเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะ
น้ำตาลูกผู้ชายอะนี่ตอนทหารไปดูนะคะ
หลิวเล่าให้ฟังบอกว่าอยากตายเพราะว่าเครียดจากสถานการณ์ของโรคโควิดระบาด
ทำให้เมียของตนเองที่ขายของที่ตลาดนัดเนี่ย ขายไม่ได้
เพราะว่าทางจังหวัดสั่งปิดตลาดนัดป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ตัวเขานั้นทำงานรับจ้างก่อสร้างหาเงินคนเดียวรายรับไม่พอรายจ่าย
เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกน้อยวัยสองขวบด้วยก็เลยนี่แหละค่ะ
คนเราพอมันจนนะเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวนะ
พอจนเสร็จปุ๊บไงล่ะทะเลาะกับเมียทะเลาะกันบ่อยมาก
ตัวเขาและภรรยาก็ไปลงนะลงทะเบียนรับเงินเยียวยา
สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็คือรายละ ห้าพัน บาททั้งผัวทั้งเมีย
ปรากฏว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงด้วย
เพราะระบบแจ้งกลับมาบอกว่ารอตรวจสอบสิทธิ์ก็เลยทำให้เครียดหนัก
คิดไปเรื่อยเหม่อแล้วคนเครียดคุณนึกออกไหม
เดินไปเรื่อยค่ะตัดสินใจเอาละเอาแบบนี้ละกัน
ยืนกลางถนนให้รถชนตายไปเลย สุดท้ายค่ะ ไม่ตายนะคะ
เพราะว่าพี่ทหารไปช่วยได้ทันยืนยันนะคะว่าตัวเขาเนี่ย
ตอนไปยืนแบบนี้มีสติดีสติสัมปชัญญะครบบริบูรณ์
เพราะไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้มีการเสพยาเสพติด
ไปฟังเสียงคุณหลิวหน่อยนะคะไปฟังความทุกข์ร้อนใจของเขาหน่อยนะคะ
ทำแคบ ปัญหามัน ถาโถมเข้ามาเยอะครับ อืมอย่างเช่น อย่างเช่นหลักๆเลยก็คือ เรื่องโควิดเนี่ยนะครับ แล้วก็ เงินใช้จ่ายไม่พอ โควิดเป็น
อะไรเมียเมียไม่ได้ทำงานหรือไง ใช่ครับ เมียเป็นเขาขายของ ใช่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้ขายเพราะโควิด อ๋อขายที่ตลาดนัด

คือหลังจากที่คุยกับพี่ทหารแล้วก็โทรตามเมียให้เมียมารับกลับไป
ทีนี้ประเด็นตรงนี้ขออนุญาตนิดนึงค่ะ
เรื่องของการแจกเงิน ห้าพัน บาทของรัฐบาลที่ช่วยเหลือ
สำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงานมีอาชีพอิสระเนี่ย
คือ ห้าพัน บาทแจกจากสามเดิม เอ่อ สามเดือนเป็นหกเดือน
หลายคนก็บอกว่าเอาแบบนี้ดีไหมขยายเกณฑ์ให้คนครอบคลุมมากขึ้น

ปรากฏว่าไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่จากกระทรวงการคลัง
คนที่มีอาชีพก่อสร้างไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคุณ
เพราะฉะนั้นขยายเกณฑ์ดีไหมเพราะเขาเองก็ได้รับเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นแล้วที่บอกว่า ห้าพัน บาทจะให้หกเดือนเนี่ย
พอเถอะมาเป็นสามเดือนนี่แหละแต่ขยายให้คนเข้ามาอยู่ในเกณฑ์
ขยายปากขวดให้มากขึ้นคนจะได้รับการช่วยเหลือก็จะได้มากขึ้นด้วยนะคะ
จาก เก้า ล้านคนก็จะกลายเป็น สิบเก้า ล้านคนนะ

เพราะว่าตอนนี้ก็ยอมรับว่ามีผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เยอะจริงๆนะคะ